งูเหลือมจำสินแล้วไปจำสินบนเสาไฟอะ เฮ้ย

นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวจำสินตรงนี้มันจะขิดเอานะ
ก็นี่ไงหลายคนเป็นห่วงเลยต้องรีบตามกู้ภัย
นี่คือปากซอยสัตหีบสุขุมวิทเก้าสิบเก้าตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
บรรดานักเสี่ยงโชคแทนที่จะเป็นห่วงงูนะไปส่องหาเลขก่อนเลย
ส่องหาเลขเลขเลขเสาไฟอะ เลขเสาไฟ อ๋อ
นี่ค่ะคุณผู้ชมงูเหลือมมันนอนขดอยู่บนยอดเสาไฟตรงนี้
ใกล้สารพระภูมิด้วยนะใกล้สารพระภูมิของบ้านเลขที่
เก้าสี่ เอาล่ะได้เรื่องก็งานนี้แหละค่ะ เอาล่ะ
นางสาวสวนแตงจันแก้วอายุห้าสิบหกปีอายุก็เอา
อายุห้าสิบหกปีค่ะเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะคะ
กู้ภัยทำไงฮะพอรู้ข่าวลงพื้นที่เลย

แต่ใครมาเร็วกว่ากู้ภัยชาวบ้าน

ไปพบงูเหลือมสี่เมตรกว่า

ไปไหนล่ะเดี๋ยวก็ขิดหรอก

มานี่ มานี่ อ่าไปต้นไม้ละ

ไปอยู่บนยอดเสาความสูงเกือบสิบเมตร
ภาพนี้สวยว่ะ ตัวแต่ตัวใหญ่มาก สวยเนอะสวยเนอะ ตัวใหญ่มากสี่เมตรอะพี่
กว่าจะจับได้เล่นเอากู้ภัยเหนื่อยเลยนะคะ
แต่สุดท้ายถามว่าจับได้ป่ะจับได้ ครับ
จับได้นี่ค่ะค่อยหย่อนลงมาแบบนี้นะคะ
เหนื่อยนะเหนื่อยงานนี้เหนื่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างความฮือฮาให้กับคนที่เห็นเป็นอย่างมาก
บางคนบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจองูจำสิน
อันนี้ก็หนึ่งแล้วนะ มันหนักกว่านั้นคือไปจำศีลบนเสาไฟฟ้านี่ค่ะ โอ้โห ครับ
แล้วก็ที่ตั้งของเสาไฟฟ้าใกล้สารพระภูมิด้วย
แล้วมีตู้ปรายศนีย์ด้วยตู้ปรายศนีย์ไม่ได้บอกเลขที่
รู้แค่บ้านเลขที่นะคะคุณผู้ชมก็เลยเชื่อว่า
ถ้าจะมาเบอร์นี้แล้วโชคลาภก็ต้องมาแล้วแหละ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไม่ถึงไม่ใช่หมายถึงงูนะหมายถึงเราเนี่ยแหละอ่า
ว่าเสี่ยงที่จะเอาเลขไปซื้อแต่คงต้องขอลองแล้วแหละ
เลขที่บ้านอะไรนะ เลขที่บ้านเก้าสี่นะคะ งูสี่เมตร งูสี่เมตร
อายุอายุป้าส้มตำห้าสิบหก เลขตู้ไปรษณีย์ไม่ได้บอก เออ
ปากซอยสัตหีบสูงวิทเก้าสิบเก้า พอเถอะพอเถอะแม่เลขจะเยอะไปไหน